ที่เขาจะกลับมาแต่เป็นฝนหลังสั่งลาค่ะพื้นที่ไหนก็คือพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน

เตรียมไปให้หมดแล้วค่ะเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ

จะมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นและจะสลับฝนนิดหน่อยได้ด้วยนะคะ
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ

นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จะเห็นว่าฟ้ามันค่อนข้างปลอดโปร่ง
แต่ว่านี่คือช่วงปัจจุบันนี้นะคะก็คือช่วงเช้า

แต่ทีนี้นะคะช่วงบ่ายจนถึงค่ำเนี่ย

แต่ทีนี้ลมหนาวค่ะลมหนาวมาแล้วนะคะย้ำแบบนี้นะคะ
จุดที่เป็นประเทศจีนก็คือจุดที่เป็นสีฟ้านั่นคือหนาวมาก
แต่จะเห็นไหมคะอุณหภูมิภาพรวมของประเทศไทยค่ะ

เหลืองและส้มเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ
ลมหนาวลงมาปะทะกับความชื้นที่ยังคงอยู่ในประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้แหละค่ะที่จะทำให้เกิดฝนนะคะ
ฝนจะเกิดพื้นที่ไหนบ้างช่วงเช้าค่ะยังคงปลอดโปร่งอยู่
แต่พอบ่ายจนถึงค่ำเท่านั้นแหละ
มาแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้
ภาคใต้นี่หนักสุดเลยนะคะภาคใต้ทั้งภาคเลยนะคะ
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลย
และหลังจากนี้เป็นต้นไปภาคใต้จะเข้าสู่ฤดูมรสุมอย่างเป็นทางการ

จะได้สัมผัสอากาศหนาวในช่วงวันเสาร์นี้นั่นเองนะคะ
แต่เรื่องของคลื่นค่ะเห็นไหมคะทะเลอันดามันค่ะ
รสุมเข้ามาแล้วนะคะคลื่นเขาจะสูงเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าฝั่งอ่าวไทยยังคงดีอยู่นะคะ
ทีนี้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วยังมีไหมล่ะ

นี่คือแบบจำลองทางอากาศจากเว็บไซต์วินดี้นะคะ

แหมไม่รู้จะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ต้องเป็นข่าวร้ายล่ะค่ะ
เพราะว่าเราไปเจอหย่อมความกดอากาศต่ำ
อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ข้างประเทศฟิลิปปินส์นะคะ
แล้วคาดว่าจะขึ้นฝั่งที่ประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันเสาร์นี้

แล้วคาดว่าจะขึ้นฝั่งนะคะพัฒนาตัวด้วยนะคะ

ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามช่วงกลางสัปดาห์หน้า
เข้าสู่กัมพูชาและเข้าสู่ประเทศไทยต่อไป
ทีนี้ลุ้นว่าลมหนาวจะทำให้เขาสลายตัวหรือไม่นั่นเองนะคะ

น้ำล่ะ สภาพอากาศล่ะตามพื้นที่ต่างๆตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่อง
นี่คือการตรวจสอบระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัฐค่ะ
ปัจจุบันปริมาณน้ำ สองพันห้าร้อยสิบเก้าจุดแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละสามของพื้นที่
จากความจุอ่างที่รับได้ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดจุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตร

ว่าปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนจะมากอย่างต่อเนื่อง
ที่ประชุมสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคสาม
โรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

มีมติสั่งเพิ่มการระบายน้ำเป็นวันละ ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร

กว่าสถานการณ์น้ำไหลเข้าเขื่อนจะเปลี่ยนแปลงฟังแบบนี้แล้ว
มันจะส่งผลกระทบทำให้น้ำเข้าน้ำเข้าท่วมพื้นที่ท้ายน้ำ
จากทางปภจังหวัดจึงประสานหน่วยงานเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้ามีความจำเป็นต้องอบพยพก็ต้องอบพยพทันทีค่ะ
ปราจีนบุรีนะคะตรวจสอบกันหน่อยที่กบินบุรี
ตลาดเก่าหนึ่งร้อยปีเป็นพื้นที่สองริมฝั่งแม่น้ำปลาจีนบุรี
ได้รับผลกระทบจุดนี้ฝนตกต่อเนื่องค่ะ
อ่างเก็บน้ำนรึบดินจินดาปล่อยน้ำสมทบกับน้ำที่มาจาก
แควพระปรงแควหนุมานตอนนี้พื้นที่ตลาดเก่าน้ำท่วมค่ะ
ประมาณหนึ่งเมตรและยังสูงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ตอนนี้นะคะตลาดเทศบาลชุมชนซอยโรงศรีปรายศนีย์บ้านแขก
น้ำทะลักเข้าท่วมถนนในซอย
แล้วก็การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ
พ่อค้าแม่ค้ารอดูสถานการณ์นะคะถ้าน้ำสูงขึ้น
อยู่ไม่ได้ค่ะต้องย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงต่อไป
และของที่เตรียมขายก็ต้องพักไว้ก่อนนะคะขายไม่ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะย้ำนะคะใครที่จะเดินทางไปดูปรากฏการณ์
บ้างไฟพญานาคหนึ่งปีมีครั้งเดียวเอ๊ะมาแล้วเนี่ย
ข้างหลังที่ฉันเห็นแว๊บโอ้ยอย่าลืมนะคะรีบไปจับจอง
หลายคนบอกว่าไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะคะร่มเสื้อกันหนาว
เอาไปให้ครบนะคะดิฉันขออนุญาตรำต่อนะคะ
บูชาพญานาคค่ะ มวลบ่องามบ่คอมเมนต์ในใน YouTube ในเด้อค่ะ